ที่จังหวัดแพร่นะครับก็เกิดเหตุยิงกันตายเหมือนกัน
บอกว่าอึดอัดทนไม่ไหว
เพราะพี่เมียคนนี้ชอบดื่มเหล้า
พอดื่มเหล้าก็เมาอารวาสและไม่ทำการทำงานนะครับ
ตำรวจสพหนองม่วงไข่พร้อมด้วยแพทย์โรงพยาบาลหนองม่วงไข่
ตำรวจกองวิทยาการแพร่แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันครับที่บ้านเล็กที่เจ็ดสิบเจ็ดหมู่สอง
ตำบลน้ำรัฐอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่
ที่เกิดเหตุเป็นลานปูนเป็นถนนซอยเข้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าประตูบ้านนะครับ ของบ้านชั้นเดียวเนี่ยพบศพของนายชุมเฟื่องฟูอายุ หกสิบสาม ปีเจ้าของบ้านถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่ศีรษะทะลุด้านหลังหลายนัดแล้วก็
ถูกยิงบริเวณท้ายถอยทะลุด้านหน้าอีกหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงพบปลอกกระสุน
ขนาดเบอร์สิบสองตกอยู่ข้างรั้วกำแพงหนึ่งปลอก
แล้วก็ใกล้กันกับใกล้ศพพบอีกสี่ปลอก

จากการสอบสวนมือปืนก็คือนายวิชิตชัยวงศ์อายุ ห้าสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นน้องเขยของผู้ตาย
รอมอบตัวนะไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
รอมอบตัวอยู่ที่บ้านพร้อมกับอาวุธปืนลูกซองสั้น
กระสุนอีกสองนัดและภายในรังเพลิงอีกหนึ่งนัด
โดยนายวิชิตผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นคนลงมือ
ยิงพี่เมียจริงเนื่องจากเขาอดทนมานานแล้ว
ซึ่งพี่เมียไม่ทำการทำงาน
ดื่มเหล้าเมาทุกวันพอเมาแต่ละทีก็อลวาด
ตอนแรกก็ยังอยู่บ้านหลังใหญ่ด้วยกัน
ภรรยาของตัวนายวิชิตเองนะฮะเลยสร้างบ้านชั้นเดียว
ให้อยู่ข้างบ้านคือจะได้แยกกันอยู่ซะ
แต่ปรากฏว่าแม้จะแยกกันอยู่คนละบ้าน

ก็ยังมีปากเสียงกันมาตลอด
เมื่อพี่เมียเมาก็ชอบมาดุด่าสารพัด
อัดอั้นมานานครับอึดอัดทนไม่ไหว
ไปซื้อปืนและกระสุนมาสิบนัด
กระทั่งสบโอกาสเมื่อคืนนี้เอง
ในหมู่บ้านมีงานศพเพื่อนบ้านนะครับ
เขาก็ไปงานกันหมดไม่มีใครอยู่แถวระแวกบ้าน
พอเข้าบ้านได้ยินเสียงของพี่เมียเอะอะโวยวาย
คิดว่ามันเมาอีกแล้วพอเมาก็อารวาสอีกแล้ว
ตัวน้องเขยเองก็เลยตัดสินใจครับ
ปีนขึ้นกำแพงบ้านแล้วก็ไปยิงใส่พี่เมียหนึ่งนัด
แล้วก็สลัดกระสุนออกใส่เข้าไปอีก
ก่อนเดินไปยิงซ้ำนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนัดที่ห้า
ก็ใส่กระสุนเข้าไปแต่ไม่ทันได้ยิง
เนื่องจากคิดว่าพี่เขยคงเสียชีวิตแล้วล่ะ
กระสุนนัดที่ห้าก็เลยยังคาอยู่ในรังเพลิงนะฮะ
จากนั้นตัวเขาเองก็ขึ้นบ้านไปอาบน้ำอาบท่า
แล้วไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวนะครับ
ด้านญาติของผู้ตายก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ
ว่าผู้ตายกับน้องเขยเนี่ยพี่เมียน้องเขยเนี่ย

ถ้าวันไหนพี่เมียไม่เมาเสียงมันก็จะเงียบสงบ

ซึ่งคาดว่าน้องเขยคงทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพี่เมีย

ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวนายวิชิตไปสอบสวนเพิ่มเติม
ก่อนดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่ามีการเตรียมอาวุธปืนไว้

แล้วก็ยึดอาวุธแล้วก็กระสุนปืนนะครับ

ส่วนศพก็มอบให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป